ส่วนฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนะครับคู่บิ๊กแมตช์เลยครับ
บีจีปทุมเจอเมืองทองลูกนี้ บีจีขึ้นนำหนึ่งศูนย์
อิรฟานจ่ายมาแล้วก็เป็นปฐมพลนะครับ
ยิงเข้าไปนาทีห้าสิบสามนะครับ ตัดมาตรงนี้เป็น สองศูนย์
แปะบอลเข้าไปครับแล้วตามมาด้วยลูกนี้สามต่อศูนย์
มีเพิ่มเป็น สิบเอ็ด แต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ หก ของตาราง
ส่วนเมืองทองก็มีหกแต้มเช่นเดิมอยู่อันดับที่สิบนะครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับเมื่อวานนี้สามคู่นะครับ
นครราชสีมาเอาชนะขอนแก่นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
แล้วก็เชียงรายเสมอกับสุโขทัยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนวันนี้ยังมีโปรแกรมการแข่งขันลงสนามอีกสี่คู่ด้วยกันนะครับ
คู่แรก ห้าโมงครึ่งนะครับ ราชบุรีพบลำปาง
หกโมงชมบุรีพบหนองบัวอีกคู่นะครับ
การท่าเรือพบแบงคอกแล้วก็ สิบเก้านาฬิกาบุรีรัมย์

เริ่มมาแค่สี่นาทีครับต่อมาเป็น
เจษฎาชูเดชครับยิงเป็น สอง
ลูกนี้เป็นสามต่อศูนย์ของทีมชาติไทยนะครับ

ต่อมาเป็น สี่ต่อศูนย์ ของไทยนะครับ

จ่ายต่อแล้วก็ไปเสาไกลแท็บ
เข้าไปเลยครับจากทางทาคีโมฮัมเหม็ด
ไทยปิดกล่องจากจังหวะนี้ครับหกต่อ

นรงศักดิ์คนเดิมครับเบิร์ลูกนี้เข้าไปครับ

ไทยผ่านเข้ารอบแปดทีมแน่นอนแล้วนะครับ
ไปรอพบผู้ชนะระหว่างทาจิกิสถานหรือ

ในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ต่อไปนะครับ